นะคะนึกถึงที่หนึ่งที่จะพาคุณผู้ชมไป

คุณชนะจะต้องไปแล้วต้องดูนะคะ
ไปที่โรงเรียนพันปีคุณผู้ชม

ไม่ใช่อายุของโรงเรียนที่ก่อตั้งมานานนะ
แต่เป็นอายุรวมของสมาชิกในโรงเรียนนี้
ไปดูกันว่าพันปีจริงหรือเปล่าแล้วเขาทำอะไรกันค่ะ
นี่เลยสมาชิกของโรงเรียนพันปีก็คือนักเรียนผู้สูงอายุนี่แหละค่ะ
นับอายุอนามแล้วรวมกันเป็นพันปีก็ว่าได้
เนี่ยมากมายมากหน้าหลายตายูนิฟอร์มมากันเพียบเลยนะคะ
เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตะบนภูเรืออำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
ที่นี่นอกจากจะมีกิจกรรมการเรียนการสอนส่งเสริมทักษะศักยภาพของผู้สูงอายุแล้ว
ก็ยังมีการจัดกิจกรรมสอนทำอาชีพเสริมให้กับนักเรียนวัยเก๋าเพื่อไม่ให้เหงาด้วย ครับ
และกิจกรรมที่ว่านั้นก็คือการสอนทำหมวกไหมพรมหมวกสาร
แล้วก็ขายเสื้อผ้ารวมถึงกิจกรรมอีกมากมายที่จะมาสร้างความสุขและเสริมทักษะให้กับผู้สูงอายุ
โดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้เทศกาลวันลอยกระทงแล้วนะคะ
ทางโรงเรียนก็เลยจัดกิจกรรมทำกระทงจากลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ยแหละค่ะ

โอ้โหมากมายหลากหลายรูปแบบสวยงามมากเลยนะคะ
มีคนขายลอตเตอรี่เยอะมาก ครับ
แล้วคนที่ชอบเสี่ยงโชคก็เยอะมาก
คนที่ซื้อแล้วเสี่ยงโชคไปแล้วไม่ถูกก็เยอะมาก
เพราะฉะนั้นเอายังไงล่ะทิ้งไปมันก็เป็นขยะเสียเปล่า
เลยเอามาทำกระทงขายในช่วงวันลอยกระทงน่าจะได้ประโยชน์มากกว่า
ก็ให้วิทยากรมาสอนนี่แหละค่ะสอนกันเป็นเรื่องเป็นราวสอนกันจริงจังเนี่ยเลยนะคะ
ส่วนผู้ค้าลอตเตอรี่และผู้ซื้อที่ไม่ถูกรางวัล
พอทราบว่าที่โรงเรียนแห่งนี้มีการทำกระทงจากลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล
ก็เลยนำลอตเตอรี่ทั้งหมดทั้งมวลที่สะสมไว้เนี่ยมามอบให้กับโรงเรียนแห่งนี้
จะได้เกิดประโยชน์ไม่เป็นปัญหาขยะไม่ทำให้เกิดเรื่องของขยะเป็นพิษ
แล้วก็ยังได้นำวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์
ให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมทำแล้วก็เรียกว่าได้มีส่วนร่วมกับสังคมกันด้วย

เอาไปลอยกระทงได้จริงด้วยแล้วมันก็เป็นกระดาษย่อยสลายได้นะคะคุณผู้ชม
เนี่ยเอาไอเดียมาฝากกันเห็นทั้งไอเดียการทำกระทง
แล้วก็เห็นเรื่องความน่ารักของผู้สูงอายุที่โรงเรียนพันปีแห่งนี้ด้วย
คุณชนะว่ายังไงคะอยากจะไปบรรจุหลักสูตรเรียนวิชานี้กับทางโรงเรียน

ได้ค่ะคุณปีหน้าคุณก็เข้าเรียนแล้ว
เร็วไป อีกนาน แต่ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนก็ได้ อ๋อ

โอ้โหยิ่งอายุเยอะเพื่อนยิ่งน้อยลง
ใช่โดยเฉพาะคุณเนี่ยนะอายุเยอะเพื่อนน้อยใช่ไหม
อืม กว่าคุณจะอายุเท่านั้นไม่มีเพื่อนแล้วแหละ รีบลงทะเบียนเลยค่ะคุณชนะ โรงเรียนดีๆแบบนี้ ค่ะไปอยู่โรงเรียน เพื่อนเยอะใช่เอามือมาสิคุณ นี่เป็น เป็น หมอดูเหรอ มองเห็น อนาคต